ท่านผู้ชมครับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยแล้วก็รักษาหายเนี่ย
หนึ่งในนั้นมีพิธีกรเวทีมวยลุมพินีวันเดียวกับที่แมททิวดีนไปทำหน้าที่
มีนาคมนะครับที่เวทีมวยลุมพินีก็คือมิสเตอร์ป๋อง
แต่ว่าแมททิวดีนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลคือพบเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนมิสเตอร์ป๋อง
เข้าโรงพยาบาลสิบสามมีนาคมมิสเตอร์ป๋องตรวจเจอตอนหลังเพราะว่าอ้าว
ทิวดีนเขาทำพิธีกรคู่กันไปตรวจเจอแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกันเนี่ยสิบห้ามีนาคมค่ะตอนนี้มิสเตอร์ป๋องคนนี้ฮะ
หายแล้วนะครับ หายเรียบร้อยแล้วนะฮะออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับไปอยู่ที่บ้าน
แต่ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันก่อนนะครับอยู่ที่บ้านก็ต้องกักตัวก่อนนะฮะ
แม้ว่าผลตรวจจะไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว มิสเตอร์ป๋องชื่อจริงคือพินิจพลขันนะครับ
เป็นพิธีกรเป็นนักวิจารณ์มวยเป็นพิธีกร คู่กับแมททิวดีนที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา
เมื่อ หก มีนาคมนะฮะแล้วก็ตรวจพบโควิด สิบเก้า เหมือนกับแมททิวดีน
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน นาน ยี่สิบแปด วัน แล้วตอนนี้ก็หายเรียบร้อยแล้ว
มิสเตอร์ป๋องบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าดีใจที่ผลตรวจออกมาเป็นลบ
ก็คือไม่มีผลไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วยี่สิบแปดวันในโรงพยาบาลมันยาวนานมาก
ตั้งแต่สิบห้ามีนาคมถึงสิบเอ็ดเมษายน ทั้งที่ร่างกายปกติดีแต่ไม่สามารถกลับกลับบ้านได้
เพราะว่ายังมีเชื้ออยู่นะครับซึ่งหมอที่ให้การรักษาบอกว่าเชื้อโควิด๑๙
ทำให้ตอนนั้นกังวลใจมากถึงขนาดต้องรับการตรวจถึงเจ็ดครั้งนะฮะ
กว่าผลจะออกมาเป็นลบคือไม่มีเชื้อ หลังจากนี้ยังต้องไปกักตัวอยู่ที่บ้านอีกสิบสี่
วันเพื่อรอการตรวจร่างกายอีกครั้งเพื่อจะยืนยันว่าไม่พบ
เชื้อแน่แล้ว ก็จะกลับเข้าสู่สังคมได้ตามปกติ เมื่อผ่าน
เลือดแล้วก็พลาสมาเพื่อให้นำไปรักษาผู้ติดเชื้อรายอื่นสภาพ
ร่างกายของตัวเองตอนนี้ถือว่าปกติดีนะครับแล้วก็โชคดี

ส่วนพี่ๆน้องๆนะครับที่กักตัวอยู่ที่บ้านหรือตอนนี้ก็โดน
พรกฉุกเฉินว่าตัวเองเบื่อตรงนั้นตรงนี้อยู่ที่บ้านแล้ว
ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อผมเถอะครับอยู่ที่บ้านโดยที่
ตัวเองปลอดเชื้อไม่ติดเชื้อมีความสุขที่สุดแล้วนะครับผม
ติดเชื้อไปอยู่โรงพยาบาล ยี่สิบแปด วันไม่สนุกเลยนะครับพอกลับมา
อยู่บ้านต่อให้กักเป็นเดือนเป็นปีผมก็อยู่ได้ครับเพราะว่า
ผมปลอดเชื้อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ติดเชื้อ
ครับขอให้ป้องกันตัวเองดีๆนะครับดูแลตัวเองก็เหมือน
ดูแลครอบครัวใส่ใจกับสังคมนั่นเองครับอย่าไปคิดว่ามัน
เป็นเรื่องของทรมานแต่อย่างใดนะครับอยู่ให้ได้เราอดทน
ไปด้วยกันนะครับเราอดทนแล้วก็ทำตามภาครัฐกำหนดอย่าง
เคร่งครัด นี่ฮะมิสเตอร์ป๋องพูดดีมาก ใช่ค่ะอยู่บ้านดีกว่าไปอยู่
โรงพยาบาล ถูกต้องคุณจะกักตัวอยู่บ้านโดยที่ไม่มีเชื้อแต่ว่ากัก
ตัวเพื่อความปลอดภัยหรือคุณจะไปอยู่โรงพยาบาลโดยมีเชื้อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วัน โอ้โหมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
กักตัวที่บ้านยังรู้ว่าสิบสี่วัน ติดเชื้อแล้วไปอยู่ ใช่
โรงพยาบาลเมื่อไหร่หายก็ไม่รู้ แมททิวดีนยังไม่หายเลย ค่ะ
ตอนนี้ นะฮะมิสเตอร์ป๋องยังพูดถึงผู้ที่เคยโพสต์ใน ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าถ้าได้ออกจากโรงพยาบาล ที่หมาย
ถึงมิสเตอร์ป๋องเขาเคยบอกในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับที่
เคยโพสต์บอกว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวจะบวชอุทิศ
ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขายืนยันว่าเขาจะบวช
แน่นะฮะคาดว่าจะสักประมาณมีนาคมปีหน้าที่อุบลรัชธานี
ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นเรียบร้อยหมดนะครับ คนในวง
การมวยนะครับติดเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม
ถึงวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าคนรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เก้าสิบเก้า คนยังอยู่โรงพยาบาล สิบสาม คนเสียชีวิตไป
สามศพนะครับแล้วก็กำลังรวบรวมรายชื่อผู้ที่หายขาด
แล้วจะไปบริจาคเลือดกับพลาสมากันที่สภากาชาติไทย
เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าต่อไปส่วนอาการของ
ทิวดีนกับลิเดียภรรยาตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรง
พยาบาลนะครับหลังจากติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะแมททิวดีน
ได้โพสต์ภาพล่าสุด แล้วก็ข้อความแสดงความยินดีกับ
มิสเตอร์ป๋องที่เป็นพิธีกรมวยคู่กันโดยบอกว่าดีใจด้วย
กับพี่ป๋องยี่สิบแปดวันพอดีได้กลับบ้านแล้ว เข้าโรงพยาบาลมา
ไล่กันเดี๋ยวตามกลับไปเร็วนี้แน่นอนผมกับเดียต้อง
รออีกนิดนึงคุณหมอบอกให้อยู่ด้วยกันไม่เหงาดีช่วยเรื่อง
จิตใจได้ด้วย และไม่ได้ทำให้หายช้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ค่ะ
หลายคนก็มีคำถามว่าเออเพราะว่ารักษาอยู่ด้วยกันอยู่คู่กัน
สาเหตุที่ทำให้ยังไม่หายสักที ใช่มันจะติดกันไปติดกันมาอะไร
นี้หรือเปล่า แมททิวดีนเขายืนยันนะฮะว่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้ทำให้
หายช้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะเชื้อตัวเดียวกันจะรักษา
นานประมาณสี่ถึงหกสัปดาห์เป็นเรื่องปกติที่คุณหมอบอกที่คุณหมอ
บอกนะฮะอย่างมิสเตอร์ป๋องเนี่ยตอนนี้ก็หายเรียบร้อยแล้วนะ
ครับซึ่งแมททิวดีนบอกว่าก็ถือว่าก็เป็นในเป็นหนึ่งใน
กำลังใจที่ทำให้หลายคนได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไป
ด้วยนะครับ ส่วนผลการตรวจครั้งล่าสุด ของแมททิวกับลิเดีย
วันนี้ตรวจไปนะฮะแล้วก็จะมีผลออกมาเนี่ยเดี๋ยวรอฟัง
กันว่าผลล่าสุดจะเป็นยังไงจะเป็นลบหรือว่าเป็นบวกจะยัง
มีเชื้ออยู่ไม่อย่างไรนะฮะ ค่ะ